มาเป็นแบบว่าไซส์ยุโรปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว

เลยนะ สูงผมก็เตี้ย

ปัญญาพรคงแสงบุตรค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ปัจจุบันทำ content creator ค่ะ
ถ้าพี่ไม่ชอบหมา ลองมาชอบหนูได้ไหมคะ

เป็นไงครับตอนนี้ มีแฟนยังมีแฟน

ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยว

ไม่เคยเลย มีแค่แบบคุยๆอะค่ะ

หนูยังไม่เจอคนที่มันแบบใช่จริงๆอะค่ะ

คือหนูอะค่อนข้างคาดหวังกับความรัก

หนูจะแพ้ทางแบบพวกนักดนตรีอะไรพวก นี้ อ๋ อ

นะครับ ถ้าคุณชอบ biker ต้องคนนี้เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคุณท็อปได้เล
ย
มีโอกาสพูดกับแก้มคุณจะพูดว่าอะไร

จริงๆผมพูดเยอะไม่ค่อยได้ครับ

เวลาเจอคนที่ใช่ผมจะ

จะบอกว่าถึงผมจะไม่หล่อแบบพี่โดมนะครับ

โอเค โอเค

เขาเป็นหนุ่มใจดีครับคุณผู้ชมครับ

ไม่รู้ว่าอยากจะช่วยดูแลหัวใจของคุณแก้มหรือเปล่า

คุณอยากจะพูดอะไรกับแก้มเอาเลย

นี่ ผมโสดโอนโอนไวด้วย
หนุ่มโสดคนที่สามของเรานะครับคนสุดท้ายของเรานะครับ

เขาสามารถเสกของให้ได้
ไปพบกับคุณช้าง
แล้วคุณเอามาให้ใคร

บ

เฮ้ย โอ้โห ทันมีของอะ เฮ้ย

อันนี้มีของเล่นด้วย เฮ้ย
อันนี้อันนี้จะมอบมอบให้คุณแก้มเหรอ นี่
คุณโสดคุณโสดมานานยังเนี่ยชาญ

คุณเสกผู้หญิงที่อยู่ในดวงใจคุณหายไปหรือยังไง

ตั้งแต่โดนแฟนเก่าบอกเลิกเลยก็จีบใครก็ไม่เคยติดเลยครับ เหรอ

เพราะอะไรครับ ชอบแบบสวยๆแบบไทยๆ โอ้สวยๆแบบไทยๆด้วยเป็นไง
อุ่นสุขใจ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่สาม วันที่สามครับ
เขาเองเนี่ยนะอีกสัญญาณหนึ่งเนี่ย เขาเป็นคนมีกติการะเบียบกติกาคุณไปไหนมากลับกี่โมง

เมษายนราศีมีนสมโนเลิกเขาเกี่ยวข้องกับพระเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่าง
เป็นคนใจเย็นเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่

เยอะด้วยนะมันเลยกัน ไปเยอะ มากอะ ใช่ ใช่
และนิ้วนิ้วนิ้วก้อยเขายาวเท่ากับข้อข้อตำแหน่งนี้เลย

แต่ว่าตัวเขาเองมีมีมีที่ให้ให้โชคชะตาเขาวาสนาดี
ดูเส้นสมองเนี่ยปลายเส้นสมองเขาอยู่เนินจันทร์เนี่ย
เขาเป็นคนจินตนาการเยอะและเขาเป็นคนมีเสน่ห์เพศตรงข้าม

สามสิบ อังคารอยู่กับราหูเนี่ยสามสิบมฤตยู
เขาเนี่ยนะของขึ้นนะแตกหัก

ไม่สนเลยแบบว่าเวลาเวลาเวลาโมโหเนี่ยไม่มีสัญญาณคอมไหม
ไม่ เขาแตกหัก อ๋อเหรอ

ราศีเมถุนเป็นคนสองอารมณ์สองใจไปไหนไปคนเดียวไม่ได้
ต้องมีเพื่อนฝูงคอยเป็นเพื่อนไปแบมือ คนนี้ดิครับ
ที่เขาเรียกว่าจุ่มแซบฮัด มวย fighter ขึ้นมาชกอย่างเดียว จุ่มแซบฮัด มวย โอ้โห
อันนี้ไม่มีปี่มีขลุ่ย จะใส่อย่างเดียว
เนินอังคารอิ่มขนาดนั้นโดยเฉพาะมือซ้ายอะ
มีเส้นเสาตำแหน่งนี้บอกถึงเรื่องผู้หญิงให้โชค
เขาเป็นคนจิตใจดี และเส้นใจเขาอยู่ตำแหน่งนี้

คุณวิลลี่ฮะครับเขาบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
เอาเขาบอกแล้ว ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง วันอาทิตย์ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนคิดการใหญ่
ตัวเขาเองเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมาก
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือความฉลาด
เขาเป็นคนที่ดูถูกไม่ได้นะเขาโมโหเขาของขึ้น
เขาเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นเรามาดูมือมือซ้าย เขา เป็นอย่างนั้นอะ
อันนี้เหมือนกันเขาก็เห็นเสาเส้นนี้ไหม

วิ่งมาชิดเส้นสมองเนี่ยนักวางแผนมีเส้นใจใช่
แต่คนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีน้ำอดน้ำทน

ทำอะไรก็ค้างคาคาทำอะไรยังไม่เสร็จก็

มือขวาเนี่ยมีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศ